ส่วนปทุมธานีหนาวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าระทึกระทึกว่าเพราะมีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ฮะ
คือมีคนเนี่ยไปขโมยรถแบ็คโฮจากสวนมะนาวที่ปฐุมธานีแล้วคราวนี้คลุ้มคลั่งครับ
ขับรถแบ็คโฮเนี่ยหนีรถตำรวจอย่างไม่คิดชีวิตนะฮะเขาบอกว่าเอาแขนตักเนี่ย
กวาดรถกระบะของตำรวจลงคลองไปเลยครับ
ครับแมคโคร ถอยถอยไปก่อน พี่เอจะไปทำไมเดี๋ยว ปัดโทรถคันนี้ก็จะออก นี่ครับรถตำรวจกำลังจมไปครับนี่ครับ
รถตำรวจทั้งคันเลยครับ มาเขี่ยรถตำรวจทิ้งเลยครับแล้วก็มี
มอเตอร์ไซค์ที่เขายกมาใส่ใส่ใส่รถแคคโฮมาครับใส่คุกกี่แบ็คโฮมา
จนเจ้าหน้าที่ต้องยิงปืนสกัดแล้วก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับ
เรียบร้อย โดนไปแล้วครับเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
ตำรวจบอกจำเป็นต้องยิงแล้วครับคุณผู้ชมครับยิงไปที่รถแบ็คโฮ
กระสุนไปถูกแผงบังคับในรถนะครับส่งผลให้ระบบบังคับรถ
แล้วก็ระบบไฮโดลิกมันชำรุดรถไปต่อไม่ได้แล้ว
แต่คนร้ายเนี่ยต้องใช้ต้องขับรถแบ็คโฮลเป็นแหละนะฮะ
คือไม่ยอมลงมาแล้วก็ไม่รู้ว่าโดนกระสุนหรือเปล่า
เหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายสาม
บนถนนคลองแอลหนึ่งนะครับมุ่งหน้าคลองสิบ
ในอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
พอเหตุการณ์สงบครับเสียงคนอยู่ในรถแบ็คโฮตะโกนออกมาบอกว่า
มอบตัวแต่ขอให้ตำรวจอย่ายิงอย่าวิสามันนะ
นะฮะเขาบอกแบบนี้เมื่อเปิดประตูรถแบ็คโฮออกมาครับ
นั่งคนขับพบชายวัยกลางคนไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสั้น
ลักษณะตื่นกลัวมีแฟนสาวของชายวัยกลางคนนั่งมาด้วย
เกลี้ยกล่อมนะครับให้ทั้งคู่ลงมาจากรถ
แต่ชายวัยกลางคนยังมีอาการคลุ้มคลั่งบอกว่าจะรีบขับรถไปรับลูกนะครับ
ตำรวจต้องเจรจาอีกพักใหญ่ชายคนดังกล่าวจึงยอมลงจากรถ
ทราบชื่อคือนายนุ่งรุ่งนิรันดิ์สงสารนามสกุลสงสารนะฮะ
อายุสี่สิบสองปีตำรวจจึงควบคุมตัวไปที่โรงพักครับ
เมื่อไปตรวจสอบในรถแบ็คโฮลพบรอยกระสุนทะลุกระจกที่แผงควบคุม
ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์เสียหายอยู่อีกหนึ่งคันในคลองมีรถกระบะแบบสี่ประตูของตำรวจสภ.หนองเสือ
จมน้ำเกือบมิดคันแล้วครับคุณผู้ชมฮะเนื่องจากถูกแขนตักของรถแบ็คโฮเนี่ย
เวียงใส่จนรถตกคลองไปเคราะห์ดีนะครับตำรวจหนีออกจากรถได้ทัน
จึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ขออภัยครับทีมข่าวของเรานะครับ
ไปพูดคุยกับนายธนกฤษอายุสามสิบหกปีเป็นคนดูแลสวนมะนาว
เล่าบอกว่าเจ้าของสวนเนี่ยเช่ารถแบ็คโฮคันนี้มา
ขุดลอกร่องน้ำแล้วก็จ้างนายรุ่งนิรันดร์นี่แหละนะฮะ
ให้มาขับรถแบ็คโฮจ้างมาสามวันแล้ววันเกิดเหตุเนี่ย
เห็นรุ่งนิรันดิ์กำลังขับรถแบ็คโฮออกจากสวน
โดยมีรถจักรยายนต์ของเจ้าของสวนเนี่ยอยู่ในแขนตักด้วย
ตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมจอดครับจึงรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าของสวน
และแจ้งตำรวจฮะ พอรุ่งนิรันดร์ถึงโรงพัก
ตำรวจนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดนะครับ ตำรวจทั้งคันเลยครับ
แน่นอนครับ พบว่าปัสสาวะมีสีม่วงนะฮะ
เขาเสพยามานั่นแหละนะครับจึงแจ้งข้อหารักทรัพย์
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นำตัวไปดำเนินคดีครับ